หลายพื้นที่ในวันนี้ยังเผชิญกับพายุฤดูร้อนอยู่

เพราะว่าหลังจากวันพรุ่งนี้พายุจะค่อยๆเบาลง

ภาคเหนือภาคอีสานคล้ายกันนะคะ
มีฝนฟ้าขนองร้อยละสิบของพื้นที่

ในขณะที่ภาคกลางค่ะมีอากาศร้อน

ที่มีอากาศร้อนในช่วงตอนกลางวันค่ะ
อุณหภูมิสูงถึง สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ
ในขณะที่ภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะคะ
มีอากาศร้อนมีฝนฟ้าขนองบางพื้นที่

อากาศยังคงร้อนอยู่นะคะคุณผู้ชม
กักตัวอยู่ที่บ้านก็ระวังสุขภาพ

ที่รัฐเท็กซัสมีกลุ่มเมฆน่ากลัวปกคลุมอยู่ค่ะ

รัฐเท็กซัสต้องเผชิญกับพายุทอนาโดนะคะ
และจะเป็นแบบนี้ไปทั้งสัปดาห์ค่ะ
ต้องเอาใจช่วยสหรัฐอเมริกากันด้วยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวในวันนี้ สวัสดีค่ะ